การต่อสู้ได้เนี่ยมันต้องมี
ความพร้อมในด้านของร่างกาย
ในด้านของเวลาในการฝึกซ้อมอะไรเงี้ย

พบกันเช่นเคยกับเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาครับอยู่กับผมเจวรปัตรทุกวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube เนี่ยกด Subscribe
กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับ ครั้งนี้ครับโอ
พูดคุยกับกีฬาต่อสู้บ้างนะครับ
หลังจากคุยกับทั้งฟุตบอลมาก็เยอะ
เล็กบอลก็มีกีฬาหลากหลายประเภทนะครับ

วันนี้ครับนักกีฬาหญิงในรูปแบบ
ซึ่งก็เป็นการต่อสู้แบบผสมผสานนะครับ

ก็อาจจะถามถึงโอกาสในการกลับมา
คืนสู่สังเวียนการต่อสู้ในอนาคตด้วย

และความผิดหวังที่เกิดขึ้นกับตัวเธอ

การตอบรับจากแฟนล้นหลามมากนะครับ

ไปสู่การแข่งขันในปีหน้าที่มีชื่อว่า

มีเป้าหมายเพื่อสร้างฮีโร่นักสู้ชาวไทยให้เพิ่มมากขึ้น

ประมาณน่าจะปีนึงนะ

ก็จะไม่เห็นว่ามิริกะอยู่อะไรเงี้ย

คือมันมันด้วยหลายอย่างค่ะทั้งเรื่องโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เราแบบว่าคิวไม่ได้ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยยังยังไม่ได้แบบ

แต่เอางี้ตอบตรงนี้ว่ายังไม่ได้เลิกถูกไหม?
ใจยังไม่ได้คิดจะเลิกก็ยังจะสู้ต่อ
ยังค่ะยังเพราะว่า เราก็ยังยังรักในการต่อสู้อยู่ อ๋อ
แต่ว่าการต่อสู้ได้เนี่ยมันต้องมีความพร้อมในด้านของร่างกาย
ในด้านของเวลาในการฝึกซ้อมอะไรเงี้ย
ซึ่งเราแบบ ยังไม่ได้ให้กับมันเต็มที่อะไรเงี้ย
เราก็เลยไม่รู้สึกว่าถ้าเกิดเรากลับไปตอนเนี้ย
เราก็กลัวว่าผลงานมันจะไม่ดีอะไรเงี้ย

แต่ว่าไอ้กีฬาประเภทนี้มันมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ในหัวคนเยอะแยะมากมายนะมันเพิ่ง

เนาะ ไม่ต้องขอบคุณ ONE Championship ที่ทำให้คนรู้สึกว่า จริงค่ะ จริ
เพราะคนชอบไปคิดว่าเออมันก็เหมือนพวกมวยปล้ำ ค่ะ
คิดว่ามันเป็นแบบเป็นการแสดงจริงแล้วมันคือมันคือสถานการณ์จริงในการต่อสู้
กลับมาที่เรื่องของการต่อสู้ลงรายละเอียดหลังจากนี้ละ
ไฟล์ที่มันสำคัญสำคัญที่ผ่านมาเท่าไหร่นะฮะ
ถ้าในใน ONE Championship ก็ เก้า ไฟท์ค่ะ

ใช่ แต่ก็อาจจะ น่าจะประมาณปีหน้าค่ะ โอ้รอมานานมาก แล้วนะ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาเตรียมประมาณสักเอาแบบซ้อมเต็มเลยนะคะ
ถ้าลงแบบเต็มเลยแบบสองเดือนได้ไหม
ควรจะเป็น สิบสองถึงสิบหก สัปดาห์ก็ สามถึงสี่ เดือนกำลัง กำลังที่แบบ อืม

ลิกะว่าค่าตัวก็เยอะกว่านักมวยไทยทั่วๆไปละ
ถ้าเป็นเยอะกว่านักมวยไทยทั่วไปนี่หมายถึงว่า
เยอะกว่าในระดับที่สมมุติเป็นมวยหัวอาทิตย์ในบ้านเราเนี่ย
ก็บางคนก็ค่าตัวนักมวยไทยก็ยังไม่เยอะ
ได้ประมาณระดับ top ของนักมวยไทยแล้ว

มันมันมีไฟล์ไหนบ้างที่เป็นไฟล์ที่แบบ
หนึ่งเราเสียดายแล้วก็สองเราประทับใจ

ได้ค่ะ เอาเป็น flight ที่เสียดาย

ค่ะ คือจริงๆมันเป็นไฟที่

เหตุผลเพราะว่าเราอะเบื่อมากกับการที่
คนจะมาบอกว่า ก็อ้างไปเรื่อยนึกออกไหม
คือบอกว่า เนี่ยคือข้ออ้างคือแพ้ โอเค

ทั้งที่จริงๆแล้วอะ เรายอมรับไง
เออแล้วเราก็สามารถที่จะเอามาพูดได้ตรงตรงนี้เลยว่า
มันเกิดอะไรแล้วก็เราเราไม่แก้ตัวอะไรทั้งนั้น

แต่เราถามว่าเราไปต่อได้ไหมณโมเมนต์นั้นอะ
จริงๆเราไปต่อได้แต่
เหมือนเราแค่รู้สึกว่าเหนื่อยแล้ว

คือแบบคิดง่ายๆอะคิดคิด moment นั้นคือแบบ

ไม่ใช่อยากแบบอยากเลิกชงไปตลอดกาลนะ

ตรงนั้นแค่รู้สึกว่าแบบเหนื่อยว่ะอะไรเงี้ย
คือจะบอกว่าจะบอกทุกคนเลยว่า

สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกท้ออะไม่ใช่การเจ็บนะ
การโดนต่อยอึกอักอึกอักเจ็บอะไรเงี้ย
ทนได้เพราะตรงนั้นอะมันมีอะดรีนาลีน
แต่เวลาที่เราเหนื่อย เวลาที่แบบ

มันหายใจไม่ออกมันแบบแบบ
มันรู้สึก ยากจังว่าอะไรเงี้ย

โอเคนึกออกแล้วที่จะสื่อสารเหมือนกับคนคิดว่า

เหมือนคุยกับน้าติงเหมือนกันพี่เจก็คุยกับน้าติงว่า อืม

ใช่ใช่อันนี้ไม่ได้มาคุยกันย้อนหลังให้ดราม่านะ
แต่รู้สึกว่าพอเจ้าตัวพูดเองรู้สึกว่า
เออสัมผัสได้ว่าอาจจะมีความรู้สึกนั้นจริง
ถ้าเราไปต่อนั้นมันอาจจะดีกว่านี้
แต่พอเราแบบพอเริ่มกลับบ้านมา
เริ่มแบบว่ากลับมาที่ไทยแล้วเราก็มานั่งคิดว่า
เฮ้ยเอาจริงๆตอนนั้น moment นั้นอะ
เราทำได้ดีกว่านี้นี่หว่าอะไรเงี้ย อะ
ก็คืออักเสบแบบว่ามันมีแบบฉีกด้วยอะไรอย่างเงี้ย

เป็นซ้อมแบบสุดท้ายแล้วอะ

เพราะไม่งั้นอะเราเนี่ย แหละ ใช่ไฟนั้นคือแทบจะเอ่เราจะ แย่ใช่
แบบ คือจะเห็นถ้ามีแบบว่าเห็นในไฮไลท์มันจะมีอันนึงที่แบบเราแบบ
ตัวเองไว้ยังไงครับก็คือแบบยังสู้ไปเรื่อยงานตรงนี้มันก็มันมีงานหลากหลายขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เบื่อบางทีเราเป็นนัก สู้เนี่ยมันเบื่อมีงานบันเทิงมีนู่นนี่มาอะไรเงี้ยแต่ตั้งใจไว้ ค่ะ
วันนี้ก็โหแป๊บๆนึงเราก็เราก็เข้า
สามแล้วนะเอ อคราวนี้ เราวางเป้าหมายไว้ยังไงต่อครับเกี่ยวกับการเป็นนักสู้ ค่ะ
อย่างที่เคยพูดมาตลอดว่าถ้าเป็นมวยไทยมวยสากลอย่างเงี้ย
เนื่องจากอาจจะหนึ่งด้วยคือเขาเริ่มกันตั้งแต่เด็กมาก
แบบว่าต่อยกันตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วมันก็มีการบาดเจ็บสะสมเพราะว่าอย่างมวยไทยมวยสากลอย่างเงี้ย ใช่
มันมีเป้าในการต่อสู้อะเล็ก
มีอยู่แค่ไม่กี่ส่วนก็มีหัวมีตัวมีแค่เนี้ย
มันก็เลยมีโอกาสที่เราจะสามารถที่จะใช้งานได้นานกว่า
แล้วก็ปีหนึ่งเราไม่ได้ชกกันแบบเหมือนนักมวยภูธรที่เขาชกกันแบบ โอ้
จนกว่าแบบจะไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ย เอา

จริงๆ อ่าที่คิดไว้ก็คือสอ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราอยากฝึกให้มันเต็มที่

แต่ก็คิดว่าโอเคเราเราเอาสนุกกับมันมากกว่า ค่ะ

คือไม่ต้องไปมองถึงแบบว่าเฮ้ยฉันจะต้องไปโชว์ไปชิงแล้วไม่ต้อง

ใช่ค่ะให้ให้ดีที่สุดสำหรับเรา

คงจะเจอมาเยอะแต่ก่อนก็เดินทางบ่อยแล้วก็เจอนักกีฬาหลายคน
อันนี้เราพูดกันตามตรงเนี่ยมันมันขับเคี่ยวกันแบบ
วันนี้เราก็คงกล้าพูดได้ว่าลิกาก็อยู่ในเวทีที่เป็นเวทีระดับโลกจริง
ที่ไม่ใช่เวทีในระดับเอเชียแล้ว
สมัยก่อนเราชอบบอกว่าเป็นเวทีที่ต่อสู้ดีที่สุดในเอเชีย
ชอบใครเป็นพิเศษ
ตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่เราไปเจอเขามาเองหรือว่า
อาจจะติดตามฟอร์มทางการถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ย

ได้อ่าลองลองเอาไปยกตัวอย่างสั้นๆก็ได้เรียกเรียกชื่อ ได้ได้ได้
คนแรกที่เราเจอแล้วเราประทับใจมากคือ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราแบบว่าเหมือน เหมือนดาวๆอะไรเงี้ยจากการจากการชกอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คืออองลาเอ็นซานเป็นแชมป์ ของพม่าอะไร อืม

เคยเจอแล้วปรึกษาว่าแบบเออทำยังไงคุณถึงเป็นแชมป์
คุณถึงแบบได้มาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย

คือคือเหมือน เขาโฟกัสมากในเรื่องของชัยชนะจริงๆ

ในการชกเขาต้องทำได้เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเหมือนเขาต้องแบบเหมือนกับขูดรีดศักยภาพของเขาออก มาให้เต็มที่ อ่าเขามีวิธีคิดอย่างนั้น

ใช่ อีกคนก็น่าจะเป็นคนไทยก็คือซูเปอร์บอน

ค่ะ เพราะเราเราเคยเห็นเขาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าวันแล้วก็คือรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แล้วคือเขาแบบ ฝึกซ้อม หนักมาก
แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดในการพูดในการซ้อมทุกๆอย่าง เป็นคนที่มีวินัยสูง
เพราะแค่วิธีคิดที่เคยเคยนั่งคุยเหมือนกันค่ะเขาเคยมานั่งในในที่ของลิไก่แหละ

เขาตรงเวลามาก อันนั้นคือสิ่งสำคัญมากๆว่าเฮ้ยพี่มันจะต้องเริ่มได้ยัง
เพราะว่าผมจะมีแบบนี้นะล็อกผมเป็นหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ย
ว่าเขาจะมาพีคในช่วงไหน

จริงเราก็ได้ประสบการณ์ชีวิตเพียบเลยนะ
เพราะว่าเราไม่ใช่นักกีฬาต่อสู้มาก่อน

เราก็ได้เข้าไปอยู่ในสังเวียนระดับโลก

ข่าวของวันลุมพินี
รู้สึก น่าจะ ไปเนาะเออเพราะว่า เห็นอยู่เหมือนกันว่ามันมันมีมันมีหลายคนไงไป งานใช่ ค่ะ
ค่ะ นักมวยแล้วก็นักกีฬาโอ้โหที่มาก็รวมตัวเยอะมาก
มันจะสร้างปรากฏการณ์ยังไงบ้างกับคำว่าวันลุมพินี
เพราะว่าคนจำภาพวันเนี่ยเอาจริงเนี่ย

แต่ว่าพอคุณชาตรีมาบอกว่าจะมาทำ อือหือ
เริ่มต้นมวยไทยก่อน ในลุมพินี ค่ะ
ซึ่งแบบโอ้โหมันก็เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่าง
ใช้คำว่าสองสังเวียนมวยที่ดีที่สุดในโลก
เพราะว่ามันก็คือต้นตำรับก็คือราชดำเนินกับลุมพินี
คุณชาตรีมาตรงนี้ในฐานะตัวแทนของวัน

แล้วก็วันจะได้ต่อยอดนักกีฬาได้ดีกว่า

คือพี่ชาตรีเนี่ยเขาก็บอกเองเลยว่า

มีนักกีฬาที่เก่งๆเยอะอะไรเงี้ย
ที่จะสามารถที่จะเอาไปเข้าในวันใหญ่
แล้วก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยได้อีกเยอะมากๆอะไรเงี้ย
ตอนนี้คนก็เริ่มสนใจในด้านของมวยไทย

ตอนนี้ก็ยิ่งเยอะแบบเยอะขึ้นมากๆ
แล้วพอมีวันลุมพินีเนี่ย
เขาก็จะจัดเอ่อเริ่มประมาณช่วงต้นเดือนมกราค่ะ
ค่ะทุกวันศุกร์ตอนตอนกลางคืนวันศุกร์
เขาก็จะจัดฉายไป หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ประเทศทั่วโลก โอ้โห
อันนี้คือวันลุมพินีที่จะเป็นมวยไทยเป็นหลักเนี่ย

ใช่ ก็คือพูดพูดง่ายๆว่าเราสามารถที่จะ

ไปได้อีกแบบเกินกว่าที่เรา

ถ้า ร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ใช่ค่ะ ก็คือประมาณสเกล
สเกลจาก มวยไทยที่ฉายกันอยู่ในในประเทศเราเนี่ย

ว่าแบบเฮ้ยมันมีขนาดนี้เนี่ยของจริงเป็นแบบนี้

ก็คือเป็นแบบว่าเป็นมวยไทยที่สากลขึ้น

รูปแบบมันจะมันจะต่างจากราชดำเนินกับลุมพินีที่

เขาบอกว่าอันเนี้ยคือแบบว่าเป็นต่อยแบบว่า

คือกติกามันเป็นมันเป็นกีฬามากขึ้น
ส่วนส่วนในสนามมวยเนี่ยขออนุญาตพูดตามตรง

ใช่ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยคือ

ค่าตัวก็ไม่ได้เยอะอะไร
แล้วก็โดนหักนั่นโน่นนี่อีกก็จะเหลือถึงตัวไม่กี่บาท
แต่ว่าตัวของวันเนี่ยเขาบอกเลยว่าวันลุมพินีเนี่ย
จะเป็นโปรโมชั่นที่ค่าตัวเยอะที่สุดในโลก

ครอบครัวได้ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นอะไรที่ น่าติดตามนะ
คิดว่าต่อไปพอในอนาคตพอมันอยู่ตัวแล้วเนี่ย

อย่างที่บอกว่ามีศักยภาพมาก แต่แค่อาจจะยังไม่มีที่ที่เราสามารถที่จะฉายแสงได้
แสงยังไม่ลง แต่ว่าที่นี่แหละที่จะทำให้แสงลงที่ตัวคุณ
แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้ไม่ใช่แค่มวยไทย